กล้วยแต่กล้วยเนี่ยตอนแรกตั้งใจจะสนุกสุดท้ายไม่สนุกแต่หลอนแทนแล้วล่ะครับ
แค่ซูมเข้าไปแล้วก็โอ้โหตกใจเลยเอาดูดูดู ตอนแรกตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์สนุกสนุก เฮ้ย
เห็นไหมมีผู้หญิงเนี่ยก็ใส่ ชุดแบบ เขียวๆสบาย เขียว ใส่ชุดไทย เออใช่ใช่

นี่แหละครับเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณจริง

เป็นนางตานีตัวจริงมาอยู่ตรงนี้

อารมณ์ประมาณว่า พวกเธอมาทำอะไรกัน ตลกนักเหรอเดี๋ยวปัดหลอกซะหรอก
แล้วคนที่ขี่จักรยานตะเกียตกลงเห็นอันไหน
นั่นน่ะสิเพราะว่าถ้าเห็นผู้หญิงสวยเนี่ยเป็นผมนะไม่

ชนต้นกล้วยเหรอ เอ้ยชนใคร

แต่อย่างนี้ไปเจอดีเขาให้อะดิ

เราไปได้คอนเทนต์นี้มาจากติ๊กต๊อก
แต่เธอคนนี้เธอน่ะเป็นดาวติ๊กต๊อก

ติ๊กต๊อกนี่แหละน้องใบตองเป็นดาวติ๊กต๊อกไง
แล้วทำคลิปออกมาเนี่ยตั้งใจจะทำเป็นคอนเทนต์สนุก
เออมันเห็นลางคล้ายหน้าคน
บางคนจินตนาการไปเฮ้ยเหมือนเป็นรูปยายแก่

กล้วยนี้นี่แหละที่มาแสดงอิทธิฤทธิ์ประมาณว่า
เฮ้ยมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
คือแต่ถ้ามองไกลขนาดนี้ไม่เห็นนะ
จริงถ้ามองอย่างนี้ไม่เห็นแสดงว่าคนที่ซูมเข้าไปเนี่ย
เขาตั้งใจซูมตรงนี้จริงหรือไม่
ทำไมอะ เพราะว่าถ้าเป็นผม

ใช่คุณจะซูมตรงไหน

เป็นความเชื่อนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราพยายามดูหลายต่อหลายรอบแล้วก็ยังไม่สามารถฟันทงได้นะ
ว่ามันสรุปว่าเอ๊ะมันเกิดจากความผิดพลาดของแสงหักเหของเงา
หรือสรุปแล้วเป็นเรื่องความเชื่อจริง

คือแต่ถ้ามองระยะนี้ยังไม่เห็นเลยเนี่ยต้องซูมขนาดนี้
ใช่ แล้วก็ต้องแบบเพ่งสังเกต ถึงจะเห็นอะ
คือถ้าทุกคนไม่บอกแล้วไม่วงกลมให้ดูดิฉันก็ไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ภาพนี้ถ้าจินตนาการไปแล้วมันก็เหมือนนะ